ไม่ว่าจะเป็นพี่เจนิเฟอร์คิมพี่ก้องสหรัฐ
พี่ป๊อปปองกูลแล้วก็พี่โจ้โจอี้บอยค่ะ

ซีซั่นนี้นะคะดึงรองแชมป์ซีซั่นต่าง

ก็ต้องอัปเดตนิดนึงกับคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ
ที่คุณผู้ชมได้เห็นกันก็คือเขาเตรียมจับมือ

คอนเสิร์ตตันไฟตันคุณผู้ชม

พิเศษสุดแขกรับเชิญพิเศษนะคะบอกเลยนะคะ

เอาเต้นหน่อยอิงฟ้าอิงฟ้า
เปิดปุ๊บก็คือไม่มีใครมาดูป๊อปปองกูลและโอ๊ตปราโมท
ถ้ามีเลขเจ็ดมาไม่ต้องมีพ่อมงกุลโรธประโมท
ไม่มีเราขอกันทางทีมบอกว่าพี่
ก่อนจะเปิดแขกรับเชิญขอขายในนามของป๊อปปองกุลและโอ๊ตปราโมทย์ก่อน
เพราะกลัวสุดท้ายแล้วที่นั่งจะเป็นของแขกรับเชิญหมดเลย
นะให้พูดตรงนี้เลยนะยังไม่รู้เลย
สิ่งที่เราไม่ได้เจอกันนานในฐานะแบบเป็นแบบคอนเสิร์ตแล้วก็คนดูเนี่ยมันแบบ
ความคิดถึงอะจัดให้ เต็มกราฟแน่นอนครับ นะคะก็ต้องติดตามเมื่อสักครู่แกเต้นท่าอิงฟ้าไงนี่ไงใช่ไหมเออ ดูว่าอิงฟ้ามาวลาหา เอ อ ใช่อะอิงฟ้าอะ ลูกสู้สู้ อ๋ อ เออ พริ้วเหมือนกันนะอะไรนะตันไฟตันใช่ไหม เออใช่ค่ะ